คุณผู้ชมครับถ้าเกิดคนเราเสียชีวิตก็ต้องมีการจัดงานศพมีการสวดการเผาเอาขึ้นเมรุอะไรตามพิธีตามปกติ แต่ถ้าเป็นสัตว์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแย้เป็นปลาหมอเป็นตั๊กแตนมันตายแล้วมันจะมีงานศพได้เปล่า ครับ
ต้องจัดให้มันด้วยเหรอ ต้องจัดให้อย่างสม ให้สมศักดิ์ศรีของการเป็นปลาหมอเป็นแย้แบบนี้มีเด็กคนหนึ่งเขาทำขึ้นมาต้องบอกว่าฝีมือเขาจินตนาการเขาล้ำเลิศมากๆไปดูงานศพของปลาหมอก่อนครับ
ตอนนี้เราก็ได้ นำศพของ หมาหมอนะครับ มาเผา นะครับ

กันในลำดับต่อไปนะครับ รูปหล่นแล้ว ตะเกียงหลบมางี้ก่อน ศพก็สองคืนแล้วนะครับ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเก็บกระดูกกันนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บกระดูกกันนะครับ

มีชาตะมรณะเรียบร้อยมี
ศพทำเองขึ้นมาโอ้โหมีเมนปั้นเองกับมือ

ครั้งแรกที่เคยเห็นพิธีศพปลาหมอ

เดี๋ยวจะมีเก็บกระดูกด้วย

เดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่ซะหน่อยนะ
เข้าใจทำอันนี้ฝีมือของเด็กคนนี้เนี่ย
เราตามไปดูนะอายุสักประมาณแปดเก้าขวบได้คุณ
เพราะว่าในรูปเขายังใส่ชุดลูกเสืออยู่เลย
นี่ไงเขาถึงบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ใช่ไหมแล้วทำทุกอย่างนี่เนียนมากเลยเนียนกิ๊บเลย
ตามที่เสียงได้ฟังเลยแล้วน้องเขาทำแอปอันนี้
ดูไปก็ฮาไปเพราะว่าเขาทำหลายคลิปไม่ใช่แค่ปลาหมอนะคุณ
เขาทำอะไรมีผีเสื้อลูกไก่ก็มีอึ่งอ่างก็มี
จิ้งจกตั๊กกะแตนมีงานศพของมันอย่างสมเกียจของการเป็นสัตว
อย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะเออมีทำบุญร้อยวันแย้นะ
เออนี่ภาพที่เห็นนี่คือเอากระดูกเก็บแล้วลอยอังคารด้วยนะ
ไม่รู้ไปเก็บยังไงให้มันครบทุกชิ้นส่วนนะเนอะเอออันนี้แย้นะคุณผู้ชม
มีดอกไม้ถูกเทียนเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะใครอยากรู้จักเจ้าของคลิป
อันนี้นะเข้าไปดูได้เลยเขาจัดงานศพให้สารพัดสัตว์เลย
นะฮะคุณผู้ชม นี่ฮะน้องคนนี้นี่เลยเฟซบุ๊คเขากิษดาจินตนา
อันนี้โปรดิวเซอร์เราไปหามาให้นี่เรียบร้อยเลยใส่ชุดลูกเสืออยู่
อายุสักแปดเก้าขวบเนี่ยชื่อเล่นชื่อน้องคิวครับ
น้องคิวเขาน่ารักมากเลยนะทำเองเลย
เด็กบ้านคนหนึ่งฮะอยู่ในย่านอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี

ไม่รู้ว่าอนาคตอยากเป็นอะไรแต่ว่าเราเดากันเองว่าอนาคตน้อง

จัดงานแบบครบวงจรแบบนี้หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจแบบจัดงานศพหรือเปล่า

สุริยาหีบศพเห็นไหม ถ้าเขาทำแบบนี้นะกับธุรกิจเนี่ยแหละครับ
ขายหีบศพหรืออะไรพวกนี้ไม่แน่นะเขาอาจจะดังแล้วรวยขึ้นมาได้นะ
จินตนาการแล้วก็มีความคิดไอเดียเจ๋งมากเลย
เขาคงจะเอาเวลาว่างช่วงปิดเทอมนะมาทำงานฝีมือ
เอาสัตว์ที่มันตายแล้วมาทำงานศพให้

พวงลงพวงหลีดก็มีทำเองทุกอย่าง
ใครอยากไปดูก็เข้าไปดูได้ในช่องของน้องเขาแล้วกันนะฮะ
เอามาฝากกันดูนี่เป็นไอเดียเจ๋งนะ
เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ถ้าเกิดว่าส่งเสริมดีเนี่ย
อนาคตอาจจะเป็นเศรษฐีมีธุรกิจมีกิจการเป็นของตัวเองในอนาคตก็ได้
เก่งจังเลยอะนะเด็กเดี๋ยวนี้ ช่างคิด